เจาะลึกประเด็นร้อนวันนี้นะคะพาไปดูคดีที่จังหวัดตรังค่ะ
เมื่อมีหนุ่มนักธุรกิจชาวจีนโดนแทงยับ ยี่สิบ แผล
กลายเป็นศพหมกห้องน้ำในรีสอร์ทแห่งหนึ่งแบบนี้นะคะ
หลังเกิดเหตุค่ะตำรวจได้มีการสืบ
จนกระทั่งสามารถรวบแก๊งโจที่ฆ่าหนุ่มจีนเอาไว้ได้

ไปเจาะลึกประเด็นร้อนจากรายงานค่ะ
นี่คือสภาพศพนายซีรุยลีวัยสี่สิบสามปี

เจ้าของโรงงานส่งออกไม้ยางพารา

นอนตายในสภาพนุ่งผ้าขนหนูพื้นเดียว
ร่างท่วมเลือดคาห้องน้ำรีสอร์ทแห่งหนึ่ง
ในตำบลทัพเที่ยงอำเภอเมืองตรัง
ตำรวจสภ.เมืองตรังและภูธรภาคเก้าชันสูตรพลิกศพ
พบบาดแผลถูกแทงเวอะหวะทั่วร่าง

หนึ่งในนั้นจุดตายคือแผลตัดคั่วหัวใจกระชากวิญญาณ
หลังทราบข่าวภรรยาของนายซีรุยลีเดินทางมาดูศพ
ถึงกับเข่าสุดรำให้ปิ่มขาดใจ
ทรัพย์สินในห้องศูนย์หายไปหลายรายการ
ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือเงินสด
ในห้องพบขวดเบียร์ดื่มแล้วเจ็ดขวด
บุหรี่หนึ่งซองและถุงยางอนามัยที่ยังไม่ได้ใช้งาน
คดีนี้มีการประดมนักสืบมือดีออกไล่ล่า

ซีรุยลีขับรถเก๋งมาพร้อมกับหญิงสาวชาวไทย

ต่อมาตอนหนึ่งทุ่มเขามาซื้อเบียร์ไปดื่ม
จากนั้นตอนตีสองกล้องจับภาพมีคนขับรถเก่งของเขา
ขับออกไปจากรีสอร์ท
กระทั่งช่วงเที่ยงแม่บ้านขอเช็คเอาท์

เหลือไปเห็นรอยคราบเลือดอยู่หน้าห้องพัก

พบศพผู้ตายถูกฆ่าหมกห้องน้ำ
แกะรอยคนร้ายไม่ใช่เรื่องยาก

ขับไปที่โรงแรมย่านถนนสาครมงคล
แล้วขับวกกลับมาที่จังหวัดสตูน
เปิดห้องพักที่รีสอร์ทอำเภอละงู
เที่ยงคืนวันนั้นจึงจะคุบตัวเอาไว้ได้อยู่หมัด
ประกอบด้วยนายนัตนัยหรือเจวัยยี่สิบสองปี
นายนัทพลหรืออิตวัยสิบเก้า
และเยาวชนหญิงวัยสิบเจ็ดปี
พร้อมของกลางรถเก๋งของผู้ตาย

รวมทั้งของกลางมีดพกที่ใช้ก่อเหตุ
นายเจหนึ่งในกลุ่มคนร้ายให้การอ้างว่า
วันเกิดเหตุผู้ตายติดต่อขอซื้อบริการจากเพื่อนสาว
พาไปเปิดห้องพักในรีสอร์ทเกิดเหตุ
พอตกดึกเพื่อนแชทเฟซบุ๊กมาบอกว่า

แถมจะทำร้ายจึงวางแผนฆ่า

แทงไม่ยั้งหรือค้นทรัพย์สินหลบหนี
ไม่คิดว่าตำรวจจะตามจับได้รวดเร็วขนาดนี้
ประตูคุกเปิดกว้างให้โจรใจละอ่อนรับกรรม
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน